เรามีภารกิจสำคัญกันประมาณหนึ่งเดือนนะครับกลับมาเจอกันแบบนี้เพื่อเชียร์ทีมชาติไทยในการไปแข่งขันฟุตบอลอาเซียนคัพนะครับแน่นอนครับการเดินทางจะเกิดขึ้นในวันนี้หลังจากที่นักกีฬานั้นรวมตัวกันจบโปรแกรมลีก ยี่สิบแปด พฤศจิกายน ยี่สิบเก้า วันจันทร์นะครับก็มาตรวจโควิดลงฝึกซ้อมในช่วงเย็นแล้วก็เมื่อวาน
ดาเบิ้ลมาประมาณสักเกือบเกือบจะ เดือนครึ่งได้นะครับสุประโชคสารชาติยอมรับว่าตื่นเต้นมากการติดทีม
ชาติในชุดนี้นะครับและยืนยันว่าจะพยายามช่วยทีมให้ได้
มากที่สุด และมองถึงเป้าหมายในการคว้าแชมป์ด้วยเจ้าเช็คก็
มองว่าขุมกำลังชุดนี้เนี่ยสมบูรณ์ที่สุดอีกชุดหนึ่งนะครับ
เมื่อดูจากรายชื่อนักเตะทั้งชนะทิพย์สงกระสินธีรทรบุญ
มาทันธีรสินแดงดาแล้วก็มีตัวนักเตะจากต่างประเทศก็มา
ร่วมติดทีมในครั้งนี้ด้วยเจนพบโพขี่ครับอีกหนึ่งคนที่ถูก
เรียกตัวมาติดทีมชาติแทนที่ของประกอบเปรมพัฒน์บอกว่าพอใจ
กับผลงานในช่วงที่ผ่านมาในระดับหนึ่งหลังจากก่อนหน้านี้ไม่
โอกาสแล้วก็จะพยายามทำงานหนักเพื่อเป้าหมายก็คือการติด
ทีมชาติไทยหลังจากนั้นก็ทำสำเร็จนะครับแล้วก็เรื่องของการ
ฝึกซ้อมต่างพยายามจะปรึกษาและนำวิธีการต่างมาพัฒนาตัว
เองเป้าหมายแน่นอนว่าใครมาในชุดนี้ก็อยากเป็นแชมป์ด้วยกัน
ทั้งนั้นทีมไทยนะครับจะเดินทางไปประเทศสิงคโปร์ในช่วง
เที่ยงวันนี้แล้วก็จะลงฝึกซ้อมอีกครั้งหนึ่งวันที่สองธันวาคม
ครับส่วนมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซามผู้จัดการทีมก็เดินทางไปให้
กำลังใจนักเตะแบบใกล้ชิดนะครับแล้วก็ประกาศเลยเมื่อวาน
ว่าอัดฉีดเลยยี่สิบล้านนะครับไม่รวมเงินรางวัลของการเป็นแชมป์
อาเซียนคลับอีกสิบล้านก็สรุปคือตอนนี้เน็ตเน็ตอะสามสิบล้านครับ
แต่ถ้าเกิดผลงานเกิดดีขึ้นมามีผู้ให้การสนับสนุนสนใจจะ
อาชีพเพิ่มเติมก็สบายเลยครับเพราะว่าถ้าแบ่งกันตอนนี้สามสิบ
คนเนี่ยแบ่งเท่ากันนะครับเฉลี่ยไม่นับสตาฟเนี่ยรวมแล้ว
คนละหนึ่งล้านบาทนะครับแล้วเชื่อว่าน่าจะมีมากกว่านั้นอีก
ด้วยถ้าเราเป็นแชมป์นะครับส่วนมาดามแป้งก็บอกว่าจุดเดียวที่
เรียกศรัทธาบอลไทยกลับมาคือการเป็นแชมป์ไม่มีโจทย์อื่น
แล้วก็ยังขอบคุณประธานสโมสรที่ปล่อยนักเตะมาเล่นในรายการ

กับน้องๆนะคะรวมทั้งสตาฟโค้ชนะคะว่าจุดหมายเดียวนะคะที่
เราจะ แก้วิกฤตศรัทธาของบอลไทยได้ก็คือการที่ได้เป็นแชมป์
เอฟซูซูกิครับเพราะแชมป์นี้เนี่ยเป็นถ้วยที่มีความสำคัญของ
เรามากแต่ก็เป็นการเล่นที่กดดันที่ยากพอสมควรเนื่องจากว่า
เรายังไม่เคยลงอุ่นเครื่องหรือว่า ลงทีมซ้อมกับใครเลยนะคะแต่ก็เชื่อว่าถ้ามีการรวมใจกันจริงก็น่าจะทำได้ เราไปดูไทม์ไลน์กันหน่อยนะครับของทีมไทยในการไล่ล่าแชมป์รายการนี้นะครับ
แต่ก็เชื่อว่าถ้ามีการรวมใจกันจริงก็น่าจะทำได้
แล้วก็จะคัดเอาสองอันดับแรกของกลุ่มแชมป์กับรองแชมป์กลุ่มเข้ารอบรอง
และต้องแข่งแบบเย่าเยือนสองนัดแต่ว่าเตะสนามกลางที่สิงคโปร์นี่แหละครับ

เลขแรก ยี่สิบสอง หรือว่า ยี่สิบสาม ธันวาคม แล้วก็เลขสอง ยี่สิบห้า หรือว่า ยี่สิบหก ธันวาคม
ถ้าเกิดทีมชาติไทยนะครับผ่านเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศได้ก็จะแข่งขันวันที่หนึ่งมกราคมปีหน้านะครับ